คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมีหลวงตาเขาเรียกกันว่าหลวงตานะคะ
พระรูปหนึ่งอายุหกสิบปีแล้วล่ะก็มีความตั้งใจอยากจะบูรณวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่
ก็ไปเจอวัดหนึ่งที่อุดรธานีท่านก็ไปปรากฏไม่ได้ปรากฏไปจำวัดอยู่ที่นั่น
ได้เดือนหนึ่งแล้วปรากฏเช้ามืดวันนี้เป็นศพมรณภาพพิงกำแพงห้องน้ำวัดอยู่
โดนอะไรรู้ไหมคะ ชาวบ้านเอาขวานไปจามค่ะ มรณภาพเลยค่ะ ใครทำอะไรท่านอะ เฮ้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดแจ้งสว่างวนารามที่บ้านดงมะไฟนะคะในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เช้ามืดนี่แหละตำรวจสพเพลค่ะได้รับแจ้งเหตุมาจากชาวบ้านว่ามีพระสงฆ์ถูกคนใช้ขวานฟันจนมรณภาพ
พอไปตรวจสอบดูเท่านั้นนี่ค่ะสภาพเป็นแบบนี้
พระสังวานจักษานวัยหกสิบปีชาวตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
นั่งพิงผนังห้องน้ำหลังกุฏิ มีแผลชะกันที่ศีรษะด้านหลังหนึ่งแผล หน้าขวาอีกหนึ่งแผล ต้นขาซ้ายหนึ่งแผล แล้วก็เอวขวาอีกสองแผล
พิงกำแพงห้องน้ำมรณภาพคาจีวร ในตัวมีเงินสด สองพันสามร้อยหกสิบ บาท พระเครื่องสององค์ สำเนาบัตรประชาชนของพระหนึ่งใบ
ไปประมาณสักสิบเมตรกองเลือดกองเบอร์เรอเลยค่ะแล้วก็จีวรพระเปื้อนเลือดอีกหนึ่งผืนด้วย
ใกล้กันมีรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่โคมไฟแบบสวมศีรษะหนึ่งอันคิดว่าน่าจะเป็นของผู้ก่อเหตุนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นก็รู้มาว่าพระสังวานเนี่ยเดินทางมาขอจำพรรษาที่วัดนี้ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้ว
เพราะว่าไม่มีพระจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้เลยมีแม่ชีแค่คนเดียวก็เพิ่งจะมาอยู่ได้เก้ามีนาเองค่ะ
เนี่ยค่ะพระสังวานที่มรณภาพไปนะคะ อ๋อ
โดยคนร้ายเนี่ยตำรวจจับตัวได้หลังก่อเหตุไม่นานค่ะเขาบอกว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เหมือนจะเป็นผู้ป่วยด้วย
แม่ชีรัตนวดีค่ะเล่าให้ฟังบอกว่า ตัวท่านเป็นชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เพิ่งจะเดินทางมาจากสุพรรณบุรีมาจำวัดอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์ ครับ
ส่วนพระสังวานเนี่ยมาจากพะเยามาจำวัดตั้งแต่เก้ามีนาคมแล้ว คือก่อนหน้านี้เนี่ยพระสังวานเคยติดต่อมาบอกว่าอยากจะมาบูรณะพัฒนาวัดที่ไม่มีพระจำพรรษาอืม
แม่ชีก็เลยแนะนำวัดนี้ไปแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อผู้ใหญ่บ้านไปแล้วท่านก็เดินทางมาจำวัดที่นี่จริงๆแม่ชีเลยตามมาปฏิบัติธรรมด้วยอะค่ะ
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุประมาณสักตีห้านะคะตีห้าสิบนาทีได้ พระท่านก็นั่งปฏิบัติธรรมสวดมนต์อยู่ใช่ไหมได้ยินเสียงดังเอะอะที่กุฏิพระ
ชีบอกว่ามองไปเห็นผู้ชายหนึ่งคนกำลังวิ่งไล่ทำร้ายพระอยู่
ได้ยินเสียงคนที่ทำร้ายพระตะโกนบอกมึงไปไปอย่ามาอยู่ที่นี่
ส่วนพระสังวานก็ตะโกนกลับไปบอกช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้ค่ะ
เห็นท่าไม่ดีแม่ชีรีบเข้าไปหลบในกุฏิก่อนเพราะว่าคนร้ายมีอาวุธอะมีขวานอะ
แล้วก็ยังได้ยินเสียงไล่ตลอดเวลาเลยบอกไปเลยนะไปเลยยังเหลือแม่ชีอีกคนนึงด้วย
พูดอย่างนี้แล้วเธอก็พยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมาถึงเธอถึงได้กล้าออกมาดูเหตุการณ์
สรุป พระสังวานมรณภาพแล้วค่ะ ช่วยไม่ทันจริง
ชีบอกเลยว่าจริงชาวบ้านที่วัดนี้ดีมากนะ
เข้ามาทำบุญมาอะไรดีตลอดเลยแต่โอ้โหอยู่แบบแบบนี้ไม่ไหวอะ
กลัวเดี๋ยวจะกลับประจวบคิริขันเลยไม่กล้าจำวัดที่นี่อีกแล้วค่ะ
ทีนี้แม่ชีตั้งข้อสงสัยเพราะได้ยินผู้เกาะเหตุ
นอกจากจะตะโกนบอกไปเลยนะไปเลยเนี่ย
ผู้ก่อเหตุตะโกนว่าอะไรอีกรู้ไหมคะว่าจะฆ่าปอบ
ฮะ เดี๋ยวปอบมาเกี่ยวอะไรอะ เออบอกจะฆ่าปอบ ไม่รู้
ซึ่งเธอบอกว่าได้ยินมาจากแม่ของผู้ก่อเหตุว่า
แม่ผู้ก่อเหตุเคยมาต่อว่าต่อว่าพระสงฆ์ในวัดบอกอย่ามาอยู่ที่นี่
เหมือนเหมือนไม่อยากให้ที่นี่มีพระหรือว่าแม่ชีจำวัดอยู่อะค่ะ
นี่นี่คือคนก่อเหตุ เขาว่าวัดนี้ไม่เคยมีเมชีมาอยู่ เขาบอกว่ามันยุ่งยาก จะให้ไปอยู่ที่อื่นแม่เขานะ
พูดอย่างนี้แหละ อืมนี่เขาเคยมาพูดใส่หน้าแม่ชี ใช่เขาพูดเข้ามาวัดวันนั้นอะ นานหรือยังคะ
ก็สองสามวันก่อนวันก่อนวันพระแหละ
เหมือนประหนึ่งว่าไม่อยากให้มีพระแล้วก็แม่ชีมาอยู่ที่นี่เหรอคะ มันก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าเขาพูดว่าพระพระก็ไม่เคยมีมาใช่ไหมท่านจะมาบูรณวัฒน์ไง
ท่านก็เลยให้แม่ชีมาอยู่ช่วยเพราะว่าวัดนี้ไม่เคยมีแม่ชีมา
ประมาณอย่างนี้แหละ เขาว่ามันวุ่นวายแต่ชาวบ้านอะ
เขาต้อนรับแม่ชีทุกคน ด้านนายอุดมสุขวงชาวบ้านในพื้นที่ที่บ้านอยู่ห่างจากวัดแค่สามสิบเมตร
ก็บอกว่าจริงตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะว่าหลับสนิทจริง
แต่พอคนไปตามก็รีบวิ่งออกมาดูก็เจอสภาพพระสังวานเนี่ยเลือดท่วมนั่งหายใจรวยรินแล้ว
ตัวเขานี่แหละพยายามหาทางช่วยเหลือแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริง
พระสังวานเนี่ยมรณภาพหมดลมหายใจคามือเขาเลยเขาบอกแบบนี้
อุดมก็เล่าเรื่องสอดคล้องกับที่แม่ชีเล่าเลยค่ะ
ว่าผู้ก่อเหตุชอบบอกแม่กับพ่อเลี้ยงของตัวเองทุกวันว่าทุกคนรอบตัวเป็นปอบ
คืออาจจะหลอนเนี่ยเพราะว่าเขาสติไม่ดีก็อาจจะหลอนคิดว่าทุกคนเป็นปอบหมดก็เลยจะไปไล่ปอบค่ะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุจริงเสพยาด้วยหลอนด้วยคือป่วยอะป่วยด้วยสติไม่ดีด้วย
เดือนก่อนเนี่ยตัวเขาเองเขาบอกเขาเคยดูดวงให้ผู้ก่อเหตุด้วยนะบอกเนี่ยเดี๋ยวจะติดคุก
สงสัยคงได้ติดจริงแล้วล่ะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วกรณีที่แม่ของผู้ก่อเหตุเคยเข้ามาต่อว่าชีต่อว่า
พระในวัดว่าไม่อยากให้มีพระมีชีจำวัดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องไหม

เพราะว่าแม่แกเป็นคนถือเงินกลางคือเงินส่งครับ คนที่ไปเบิกเป็นผม
หรือเป็นชาวบ้านที่ใช้ได้ไปเบิกว่าให้ซื้อนั้นซื้อนี้ไปให้แม่ชีให้พระพระมาอยู่ไหม
แกเคยบ่นว่านี่หูผมก็ได้ยินนะครับ ไม่รู้ว่ามันวุ่นวายแล้วเมื่อไหร่จะหนี
ไม่รู้ว่าพระนี่เป็นยังไงวุ่นวายจริง มาอยู่กันทำไมครับ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดงมะไฟนะคะนายลำพองเนี่ยพาทีมข่าวไปดูจุดที่พระสังวานถูกไล่ฟันค่ะ
ก็ยังมีคราบเลือดกองเอาไว้อยู่เลยนะคะโดยเฉพาะตรงผนังปูนอะที่พระสังวานตะเกียกตะกาย
จะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านอะแล้วก็สุดท้ายไปนั่งพิงกำแพงมรณภาพค่ะ
โอ้โหนั่นเลือดยังอยู่เลย
รอยเลือดมันเยอะมากเลยจริงอะค่ะ
นายลำพองก็เล่าเลยนะคะว่าตกใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือไม่คิดเลยว่าจะแบบรุนแรงอะไรกันขนาดนี้
แล้วนี่คือพระสงฆ์ด้วย ก็ตกใจละ ค่ะไม่คิดว่าเหตุการณ์จะขึ้นเพราะว่าหลวงพ่อก็เพิ่งมาอยู่ ครับกับมันกับว่าพ่อที่มาสร้างความเดือดร้อนอีหยังนาเพิ่นก็มาอยู่กับ วังวันที่เก้ามื้อนี้ก็วันที่ใด ที่สามหูสาเหตุนะจักว่ามันเป็นน้ำสาเหตุหยัง สาม ชิงทรัพย์ไหมหรือสติไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้เดากันว่า นี่ก็บ่กล้าเดาไปนะ
บ่บ่เคยมีมาก่อนในหมู่บ้าน เบื้องต้นญาติพระสังวานก็ให้ชาวบ้านในพื้นที่ทำพิธีฌาปนกิจให้เลยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวให้ส่งอัฐิกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่พยาวค่ะ
ส่วนทางคดีค่ะตอนนี้ผู้กำกับการสพเพลบอกว่า
คนก่อเหตุก็สารภาพนะคะว่าใช้ขวานไล่ฟันพระจริง
ก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตอนนี้ส่งฟ้องศาลดำเนินคดีแล้วนะคะ